ท่านผู้ชมครับเรามาตามกันต่อนะครับกับช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
ตอนนี้เจ็ดวันแล้วนะครับเวลาอยู่ที่หน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
วันกับอีกสี่ชั่วโมงสี่สิบหกนาทีห้าสิบแปดวินาทีเนี่ย
ชีวิตติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ

เดี๋ยวติดตามต่อนะครับว่าหลังจากนั้นก่อนที่จะมาถึงวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีกครับ
มืดของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หน่วยซิลชุดแรก สิบแปด นาย ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเชียงรายไม่กี่ชั่วโมง

วางแผนเข้าช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตร่วมกับหลายหน่วยงาน
โดยให้หน่วยซิลเป็นหลักก่อนเดินเข้าจุดดำน้ำและลงดำสำรวจ
ซึ่งจุดดังกล่าวเป็นทางลอดแต่ไม่สามารถดำลอดไปได้
เนื่องจากมีโครนมาอุดตัน เจ้าหน้าที่จึงประชุมวางแผน
จากนั้นหน่วยซิลเข้าพื้นที่เพื่อเจาะโครนขวางปากถ้ำจนสำเร็จ
พบว่าภายในถ้ำมีลักษณะสลับซับซ้อนเป็นอุปสรรคต่อการค้นหา
แต่ในช่วงบ่ายหน่วยซิลก็ดำน้ำลึกห้าเมตร
ลุเข้าไปถึงโถงใหญ่ของถ้ำซึ่งมืดสนิท
และพบว่ามีการทำสัญลักษณ์ไว้แต่ไม่พบตัวผู้สูญหาย
ขณะเดียวกันตำรวจตระเวนชายแดนก็นำเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจหาป่ากลอง
เหนือถ้ำหลวงปรากฏพบปล่องจึงโยนอาหารและขนมลงไป
พร้อมข้อความให้เด็กหยุดรอรวมถึงให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้สี่สิบนาย
เดินเท้าไปหาจุดปิดกั้นน้ำฝั่งดอยผาหมีเพื่อเบี่ยงให้น้ำไหลไปทางอื่น
แทนที่จะเข้าถ้ำซึ่งในวันนี้มีนักสำรวจชาวอังกฤษ
ร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่และเป็นหนึ่งในผู้นำทาง
พร้อมกับชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทางเนื่องจากเคยสำรวจถ้ำหลวงล่าสุด

เช้าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สิ่งแรกที่ต้องทำคือการสูบน้ำออกจากปากถ้ำ
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงเพราะตลอดทั้งคืนฝนตกหนัก
นอกจากนี้หน่วยซิลยังปรับแผนเฉพาะกำลังพล
เพื่อนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปในคราวเดียว ไม่ย้อนกลับออกมาจนกว่าจะถึงที่หมาย
โดยการดำน้ำในที่มืดนั้นจะเน้นความปลอดภัย
มีเชือกต่อระยะเชือกช่วยชีวิตเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ก็สามารถช่วยเหลือได้ทันที
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ลงพื้นที่ถ้ำหลวงติดตามปฏิบัติการค้นหา
พร้อมเข้าพบผู้ปกครองเพื่อให้กำลังใจและเปิดเผยปัญหาของหน่วยซิลขณะนี้
คือระดับน้ำในถ้ำที่เพิ่มขึ้นและเป็นน้ำโครนดำน้ำยากลำบาก
จึงสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสูบน้ำออกโดยเร็ว
จากนั้นก็ระดมเครื่องปั่นไฟ สายไฟ และปั๊มน้ำมาเพิ่มเติม
แม้วันนี้หน่วยซิลจะเข้าพื้นที่เพื่อนำอุปกรณ์ประจำจุดแล้ว
แต่ในถ้ำน้ำท่วมและขุ่นจึงต้องรอให้ฝนหยุดตก

มุ่งหน้าไปพัทยาบีชตามเป้าหมาย
นอกจากหน่วยซิลแล้วยังมีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์แบ่งกำลังสองชุด
โดยหนึ่งชุดตามหน่วยซิลเข้าถ้ำ
ส่วนอีกหนึ่งชุดเดินเท้าร่วมกับชุดสำร
ของตำรวจต่อชดไปสำรวจภูเขาเหนือถ้ำ

หลังมีรายงานว่าเมื่อวานนี้พบปล่องเหนือถ้ำ
แต่จากการสำรวจเป็นหลุมยุบสองหลุม

เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญสภาพฝนตกต่อเนื่องเป็นอุปสรรคต่อการค้นหา

เร่งลำเลียงชุดสูบน้ำแรงดันสูงมาติดตั้ง

และมีการจัดกำลังชุดใหม่เข้าไปสมทบ
ตอนนี้รวมแล้วกว่า สามสิบ นาย
เพื่อสนับสนุนการจัดเสบียงและถังก๊าซออกซิเจนให้เพียงพอต่อการใช้งาน
เรายังสู้ปริมาณน้ำฝนไม่ได้เดี๋ยววันนี้ต้องทำมากขึ้นกว่าเดิม
นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยอมรับว่า
การทำงานเริ่มยากขึ้นเนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมง
แม้จะพยายามสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด แต่ปริมาณน้ำก็ยังเอ่อสูง
แต่ยังคงเดินหน้าสูบน้ำอย่างเต็มที่
ขณะเดียวกันทีมค้นหาจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ตชด ทหารและอาสาสมัคร แบ่งกำลังเดินเท้าเข้าสำรวจสามปล่องเหนือถ้ำด้านทิศเหนือ
แต่ทั้งหมดก็เป็นปล่องตัน
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด ฝนตกต่อเนื่อง ระดับน้ำสูงขึ้นรวดเร็ว อีกประมาณ แปดสิบ เมตรถึงปากถ้ำ
ประมาณตีสองเจ้าหน้าที่ต้องถอยร่นออกมาและตัดกระแสไฟฟ้า
ช่วงหกนาฬิกาน้ำท่วมทุกห้องโถงถ้ำจนเกือบถึงปากทางเข้าถ้ำ
นับเป็นอุปสรรคสำคัญในการค้นหา
ช่วงบ่ายท้องฟ้าเริ่มเปิดแต่ระดับน้ำภายในถ้ำยังสูง
หน่วยซิลยังไม่สามารถกลับเข้าไปในถ้ำได้
เนื่องจากบางจุดมีน้ำท่วมสูงถึงเพดานถ้ำ
และได้แบ่งกำลังพลขึ้นสำรวจบนภูเขาถ้ำหลวง
ขณะเครื่องสูบน้ำเริ่มเดินเครื่อง แต่น้ำกลับดันขึ้นจนไหลเอ่อออกมาถึงหน้าถ้ำ
เนื่องจากในถ้ำมีตาน้ำ
ด้านฐานเรือและผู้เชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัย

ติดตั้งมอนิเตอร์พร้อมเครื่องอุปกรณ์รับส่งคลื่นสัญญาณ
โดยใช้ดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยา
ทางทหารของสหรัฐมาสแกนภูเขาถ้ำหลวง
หากพบกลุ่มเด็กเครื่องจะแสดงผลเป็นรูปคน
ก็จะเริ่มปฏิบัติการค้นหาไปตามจุดนั้น
ส่วนพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาขอเสื้อผ้าจากทางญาติผู้สูญหาย
เพื่อให้สุนัขตำรวจดมกลิ่นค้นหา และวันนี้ยังนำรถบรรทุกหินคลุกไปปรับปรุงพื้นบริเวณหน้าปากถ้ำและถนนทางเข้า เพื่อให้รถของเจ้าหน้าที่ใช้สัญจรได้อย่างสะดวก

ประกาศแจ้งถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ลงทะเบียนรายงานตัวเพื่อรับบัตรสำหรับเข้าถ้ำ

ให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานกันอย่างสะดวกยิ่งขึ้น
ส่วนผู้ที่ไม่มีบัตรไม่สามารถเข้าได้
ส่วนปากทางเข้าถ้ำเจ้าหน้าที่ได้นำกลวยยางมาวางไว้
พร้อมปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเด็ดขาด
สรุปแล้วใน สี่ วัน ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน
การค้นหา สิบสาม ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรค
แต่เจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังทุกช่องทาง

ด้วยความหวังว่าจะช่วยผู้สูญหายทุกคนออกมาให้ได้